คราวนี้มาดูที่วัดแหลมฟ้าผ่าหน่อยค่ะคุณผู้ชม
นักการพันโรงเขาไปดูในเบาะน้ำในวัด
แล้วเขาตกใจโอ้โหทำไมสัตว์น้ำทั้งเต่าทั้งตะภาพทั้งปลา
เป็นพันตัวเนี่ยมันลอยตายเกลื่อนบ่อเลย
มันเกิดอะไรขึ้นมีใครมาทำอะไรหรือเปล่า
เรื่องนี้เนี่ยนะคะนายอำเภอพระสมุทรเจดีเขาได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
มาบอกว่าเนี่ยในอำเภอมีปลามีเต่ามีตภาพน้ำขนาดใหญ่

ที่สาราพระพุทธมงคลสมุทรปราการ
ที่อยู่ที่วัดเอี่ยมประชามิตรหรือว่าวัดแหลมฟ้าผ่า
นี่คุณผู้ชมใช่ไหม
เสร็จแล้วปุ๊บเขาก็เลยสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทีนี้ครูประจำโรงเรียนวัดแหลมฟ้าผ่าเขาก็เล่าให้ฟังว่า
นักการเดินมาบอกว่ามีปลาลอยตายเยอะ
ก็เลยมาแจ้งให้ผู้ช่วยเจ้าอาวาสทราบ
ทีนี้ก็เลยมีการเอากังหันเอา อี เอ็ม มาปรับสภาพน้ำ

ใช่ค่ะทีนี้ค่ะก็เอายังไงล่ะ
ชาวบ้านเอาปลามาปล่อยแล้วปลามันแออัดหรือเปล่า

ทีนี้ก็เลยต้องไปตรวจสอบ

ว่าบ่อนี้ไม่มีการถ่ายเทของน้ำปริมาณสัตว์มันเพิ่มขึ้น
อากาศก็ร้อนด้วยก็เลยทำให้สัตว์น้ำเขาปรับตัวไม่ทัน
ขาดออกซิเจนจนน็อกน้ำตายนั่นเองค่ะ